นี่คุณผู้ชมค่ะ

มากคุณผู้ชม เปิดมาคนนี้คุณผู้ชมดูสิคะ สีส้มของบิกินี่มัน
ตัดกับสีขาว ของ ผิว คุณผู้ชมเขาเรียกว่าโอ้โหน้ำทะเลสีฟ้ามันใช่แล้วก็ตัดกับสี น้ำทะเลด้วย อะ
แจ๋วแหววขึ้นมาทันทีเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วบอกเลยนะคะว่าทุกรูปที่เธอ
โพสต์ไว้เนี่ยค่ะล้วนแล้วแต่โชว์หน้าทองทั้งสิ้นนั่นแปลว่าฉันไม่ได้ข่าวอย่างเดียว
ฉัน firm ฉันสวยฉันเซ็กซี่ฉันออกกำลังกายหนักมาก และก็ทำให้ ใช่
น้องปันมีแฟนที่เอาใจดูแลดีสดใสร่าเริงสีส้มโอ้ยคุณผู้ชม
แต่เอาจริงพักหลังมาปันเป็นคนที่ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะ
แล้วก็เลือกทานอาหารด้วยนะก็ถือว่าเธอเป็นอีกหนึ่งไอดอลของสาวยุคนี้เลย
ก็ว่าได้นะจ๊ะพูดถึงเรื่องชุดว่ายน้ำจะไม่แวะไปแซวคุณแม่เขาหน่อยเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ
สำหรับคุณอุ้มลักษณะขึ้นภาพมาด่วนนี่เป็น

แซ่บจริงคือไปเที่ยวทะเลทีไรไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจ้ะแม่
รอบนี้ขอมาในชุดสีส้มที่เรียกได้ว่าแหวกวู้ขึ้นไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้เออ
เพิ่มความเซ็กซี่ที่ด้านข้างเป็นสายคาดไว้แค่สองเส้นเท่านั้น
ฉันไม่รู้จะอธิบายความแซ่บของชุดนี้ได้ยังไงนอกจากคำว่า
เพราะว่ามันเว้าแบบ เว้าจริงเว้าสุดใจนะคะ
เซตนี้แม่อุ้มเขาโพสต์เอาไว้แบบสองแอคด้วยกันอะไรอย่างนี้เป็นภาพหน้าตรงปั๊บ
หันข้างอีกนิดนึงอ่าเห็นแค่สองภาพก็ใจสั่นใจละลายกันแล้วค่ะ
ย้ำอีกครั้งคุณผู้ชมนี่คือหุ่นของคุณแม่ลูกหนึ่งแซ่บไม่แซ่บ
อย่าหยุดดูแลตัวเองกันนะจ๊ะแม่ทั้งหลาย
ใช่ค่ะโอ้โหแซ่บมากนะ
จากสาวแซ่บมาปิดท้ายกันที่สาวเซอร์คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับสายป่านอภิญญาอย่างที่ทราบกันดีว่าสายป่าน
เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการดำน้ำคือเพราะฉะนั้นการ
ใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเผลอเนี่ยน่าจะใส่ชุดว่ายน้ำมากกว่าชุดปกติอีกนะคุณนะ
รอบนี้นี่นางมาพร้อมกับชุดว่ายน้ำสีส้มพี่แจ๊ค

แต่แหมรอยสักของเธอนี่เด่นไม่แพ้ความแซ่บเลยนะคะ

ว้าวได้เหมือนกันอันนี้ได้แล้วไม่เป็นไร

หุ่นเราดีเพอร์เฟคทุกอย่างลงไปเลยรัวคุณผู้ชม